คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
คือดูแล้วเนี่ยคนก็ชื่นชมกันนะคะ
จริงคลิปนี้เป็นกิจกรรมระหว่างที่น้องลูกเสือสำรองปสาม
เขาต้องเดินทางไกลแล้วก็มีพักกลางทาง
ดังนั้นครูก็เลยให้นักเรียนโชว์ความสามารถพิเศษ
เด็กคนนั้นคือน้องตูนอยู่ปสามค่ะ
น้องมีความสามารถก็คือเทศแหล่
เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าลีลาความสามารถน้องเป็นยังไง
ทั้งครูแล้วก็เพื่อนนักเรียนฟังอย่างตั้งใจเลยล่ะค่ะ
ลาล่างคู่สู่แนวอยู่บ่ได้อีกแล้ว จึงเอิ้นแอวขอพ้นเป็นสิบตอนพระพ้นทิศจากพระอินทร์วันอาย ข้อหนึ่งนั้นย้ำเมื่อนุ่งนางใหญ่
ลงไปมนุษย์โลกขอให้โชคยิ่งล้นได้ไปส่วนเพิงไปยา
เป็นธิดาเจ้าฟ้าสนุกก็กองกุศล
ตายจากเมืองมีนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ในซื้อผุดสดีนี้
ถึงโลกีแดนใต้
เมืองใดก็ตามเติงบุตรสดีสุนี
อย่ามีได้เปลี่ยนแปลง โอ้โหเป็นไงคุณ
นอกจากลูกคอเรื่องความจำด้วยนะ
นี่น้องเก่งมากค่ะคุณผู้ชม
นี่คือเด็กเก้าขวบเรียนอยู่ป๓

เป็นบทพระเวชสันดรชาดกด้วยใช่ไหม?
ใช่ค่ะโอ้โหความสามารถนี่สุดยอดเลยนะคะ
เด็กชายวิชรกรเทพเขียวหรือว่าน้องตูนค่ะ
น้องตูนเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่ามะไฟหวาน
ที่อำเภอแก้งเคราะห์ของชัยภูมิ
แล้วน้องตูนเขามีความสามารถก็คือเทศแหล่ได้

เด็กเขาเดินทางไกล
เข้าค่ายลูกเสือสำรองไงเนี่ยน้องแต่งชุดแบบนี้
ทีนี้น้องก็ต้องพักกลางทาง
พอพักกลางทางครูเขาก็ลูกเสือสำรองทำอะไรกันดีล่ะ
รู้ว่าน้องตูนมีความสามารถพิเศษก็เลยให้น้องได้โชว์ความสามารถ

เป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดกใช่ไหม ครับ
นี่คือกันที่หนึ่งค่ะกันที่หนึ่งทศพรนี่แหละ
เนื้อหาเนี่ยก็จะกล่าวถึงนางผุศดีพูดถึงตั้งแต่ปางก่อน
ผุศดีเทวีเสวยชาติเป็นอัครมเหสีของพระอินทร์
ทีนี้เมื่อสิ้นพระชนมายุเนี่ยก็จะขอจะขอกันทศพรจากพระอินทร์ได้สิบข้อ
แล้วก็เคยโปรยผงจันแดงถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้า
อธิษฐานให้ได้เกิดเป็นพระมารดาพระพุทธเจ้าด้วยพรสิบข้อด้วยนะคะ
แล้วคลิปนี้ก็จะเห็นทั้งครูทั้งเพื่อนเนี่ยฟังกันตั้งใจเลยนี่
นี่อีกมุมนึงเนี่ยนะคะ แล้วผู้สื่อข่าวก็ถามคุณครูไง
คุณครูที่เอาคลิปนี้มาโพสต์คุณครูบอกว่าน้องตูนเนี่ย
ครูไม่ได้บังคับเลยนะไม่ได้สั่งเป็นการบ้านด้วย
แต่เป็นสิ่งที่น้องตูนชอบเพราะว่าจริงชอบมาตั้งแต่น้องตูนเรียนชั้นอนุบาลแล้ว
แล้วน้องตูนเขาอยู่กับคุณตาคุณยายไงคุณ
คุณตาเนี่ยก็จะสอนหลานเทศให้หลานฟังแหล่เทศแหล่ให้หลานฟัง
หลานก็จำมาเนี่ยนะคะแล้วในโลกโซเชียลเนี่ยก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเลย
ไปแสดงความคิดเห็นชื่นชมในความสามารถของน้อง
บางคนบอกว่าโอ้โหนี่คืออยากให้น้องรีบโตเลย
เดี๋ยวจะพาพี่เนรไปเทศด้วยเพราะว่าเสียงแหล่เนี่ยเพราะมาก
เอื้อนก็ทำเป็นด้วยนี่ชื่นชมความสามารถ
จำก็ดีลูกคอก็ดีนะคะเก้าขวบเท่านั้นเองค่ะ
ดูเขามีสมาธิมากเลยนะ เออดีจังเลยนะครับ ใช่